มาดูเรื่องของชาวชุมชนตลาดท่าเรือเทศบาลนครสุราธานีกันก่อน

เขาเอาไปประดับตกแต่งบริเวณตลาดสะพานโค้ง หนึ่งร้อย ปี
เพื่อสร้างสีสันในการต้อนรับเทศกาลวันออกพรรษานี้

ระยิบระยับทองประกายเลยนะครับ
ใบโพสีทองสามหมื่นกว่าใบ
ถูกนำมาประดับไว้ที่บริเวณตลาดสะพานโค้งหนึ่งร้อยปี
ถนนเศรษฐภักดีเขตเทศบาลนครสุราธานีนะครับ
เพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลออกพรรษา

และแข่งเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งความประยิบระยับเป็นประกายสวยงามของใบโพ
ก็สร้างความสนใจให้แก่ผู้มาเที่ยวชมตลาดเป็นอย่างมากนะครับ
และต่างก็ร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
เขามีการจัดฉากจัดอะไรประดับประดามากมายนะครับ

ประธานชุมชนตลาดท่าเรือเทศบาลนครสุราธานี
เล่าให้ฟังบอกว่าชาวบ้านในชุมชน
รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าพร้อมใจกัน
นำใบโพสีทองมาประดับทั่วตลาดสะพานโค้งหนึ่งร้อยปี
แล้วก็สร้างความสวยงามให้เข้ากับอาคารเก่าดั้งเดิม
เป็นการสร้างบรรยากาศให้เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ

พาครอบครัวมาเดินเลือกซื้อสินค้าในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
ภายใต้โซโลแกนของสุราธานีเขา
ชอบชมชิมแชะเช็คอิน
โอ้โหที่ตลาดแห่งนี้ฮะตลาดสะพานโค้งร้อยปีนะครับ
และนอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับคือวันพุธ
ก็จะนำใบโพสีทองมาประดับเพิ่มอีก สามหมื่น ใบ
คุณคืออันนี้ก็สวยแล้วนะเดี๋ยวประดับเพิ่มเติมอีก

เพื่อเป็นการต้อนรับงานชักพระทอดผ้าป่า
และแข่งเรือยาวประจำปี สองพันห้าร้อย

แล้วก็ประเพณีชักพระที่กำลังจะเกิดขึ้น
ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ก็สืบทอดกันมานานหลายต่อหลายปี

แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเข้าพรรษา

ถ้าออกพรรษาให้มาเที่ยวที่สุราธานี
แล้วเขาก็มีการจัดกิจกรรมที่จะเอา
รถขบวนแห่เทียนพรรษาของอุบลมาที่นี่ด้วย
เขาเหมือนเป็นคู่บัดดี้จังหวัดบัดดี้จับคู่กัน

เดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ

งานครั้งนี้ที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ